ดูปฏิเหตุที่เกิดขึ้นที่นนทบุรีหน่อยนะครับ
รถบรรทุกสิบล้อเนี่ยไปชนท้ายรถประจำทางนะฮะ
คนเจ็บสิบกว่าคนนะครับ
รถประจำทางเนี่ยนะบอกว่าเขาก็ไม่สามารถชิดข้างทาง
เพื่อไปรับผู้โดยสารที่ป้ายได้นะ
เนื่องจากมีรถเก๋งจอดขวางอยู่

รถเมย์มาป้ายรถเมย์อยู่นี่ ต้องจอดกลางทาง อืม
เอานี่ฮะบรรทุกมาก็ชนเข้าไปครับ ค่ะ
คือคนขับรถเมย์บอก มันชิดป้ายไม่ได้

แต่มีรถแท็กซี่ด้วยมีรถยนต์ด้วยจอดอยู่ก็เข้าป้ายไม่ได้
เข้าไม่ได้จอดปึ้งเพราะว่ามีผู้โดยสารโบก รถบรรทุกตามหลังมาชนเลยครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เองครับ

ถนนติวานนท์ฝั่งขาออกนะครับ
สพปากเกร็ดกับกู้ภัยก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
มีคนเจ็บสิบคนนะฮะ
ในจำนวนนี้เนี่ยหนักสองคนนะครับ
คนหนึ่งก็คือพนักงานเก็บเงินของรถนะครับ
นางสาวเรนูบัวชูมัยอายุ๔๕
อีกคนนึงคือนางกอแก้วม่วงยืนนานอายุหกสิบเอ็ดเป็นผู้โดยสาร
อีกแปดคนนี้ก็บาดเจ็บเล็กน้อย

แต่นี่ครับผู้โดยสารคนหนึ่งกับพนักงานเก็บเงินของรถเมย์เนี่ย

รถประจำทางคันนี้สายสามหกเจ็ดสีน้ำเงินขาวนะครับ
วิ่งระหว่างปากเกร็ดรังสิตนะครับ

พังเสียหายเพราะว่ารถบรรทุกสิบล้อเนี่ย
ชนปึ้งเข้ามารถบรรทุกสิบล้อหน้ารถก็พังเสียหายนะครับ
ท้ายรถเนี่ยบรรทุกเหล็กนะฮะ

นี่คือสภาพที่เกิดเหตุนะครับ
คนขับรถเมคันนี้ครับท่านผู้ชมครับ
สายสามหกเจ็ดคันนี้นี่ด้านหลังนี่ถูกชนเข้าไปตรงนี้นะครับ
ชื่อว่านายบุญเลิศนามสกุลคงทองบอกว่า
เขาก็กำลังจะจอดรถเพื่อรับผู้โดยสาร

ขนาดบรรทุกรถบรรทุกนะยังเละอย่างนี้เลยอะ
พุ่งชนท้ายรถเมย์คุณเดี๋ยวมาสอนเห็นไหม
คือคนขับรถเมย์เนี่ยบอกว่า
พอจะเข้าป้ายเพื่อจอดรับผู้โดยสารเนี่ย
แต่มีรถเก๋งจอดขวางอยู่ฮะ
เข้าป้ายไม่ได้ชิดข้างทางไม่ได้
ก็เลยถูกรถบรรทุกเนี่ยพุ่งชนท้ายอย่างจัง
ตอนที่จอดรอผู้โดยสาร

จะไปส่งของแถวถนนเลี่ยงเมืองปากเกร็ด
ก่อนเกิดเหตุมีรถบรรทุกดินขับนำหน้าอยู่คันหนึ่ง
มาถึงที่เกิดเหตุรถบรรทุกดิน

เขาก็เข้าใจว่าเออสงสัย

ก็อาจจะเปลี่ยนเลนอะไรของเขาแล้วมั้ง

เบรกไม่ทันแล้วก็เป็นไปตามภาพเลย

ออกก่อนผมแงะมาอีกทีก็
ชนแล้ว มีคนขึ้น อืม ลักษณะว่าพอขึ้น
ตำรวจบอกว่าหลักฐานก็ต้องดูจากกล้องวงจรปิดนี่แหละครับทุกผู้ชมครับ

คุณเขียนมาสอนตกลงแล้ว

ขาวเหลืองเนี่ยเขาบอกว่าให้จอดได้จอดชั่วคราว

ซึ่งตรงนี้เขาก็อาจจะเข้าป้ายก็ได้
ตำรวจบอกก็ต้องดูภาพจากกล้องวงจรปิดนี่แหละนะครับ